คุณผู้ชมครับไปติดตามกันอีกหนึ่งที่นะจะพาไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปดูการแข่งขันกันแล้วพักกันหน่อยละกันเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อย
ทานอย่างเช่นส้มตำโอ้โหโคราชเขาก็ขึ้นชื่อนะเรื่องของส้มตำเนี่ย
ถ้าคุณไปเจอกับส้มตำร้านนี้คุณจะอารมณ์ดีทั้งวัน
แล้วที่สำคัญมีตำสารพัดเยอะแยะมากมาย
นี่ร้านเล็กร้านนี้กับร้านส้มตำโบราณยายทองม้วน
ยายทองม้วนตำอะไรบ้างคะ
หลายตำเลยคุณชิสาจะตำแหลกตำเยินตำระเบิดเถิดเทิงมีหมดทุกอย่าง
ตำกล้วยตำปลีตำสับปะรดตำกระท้อนตำมะยมตำลูกยอตำมะขามเทศ

ตำเละเทะขนาดนี้เอาคุณกินเข้าไปได้

บางคนเขาชอบนะต้องมาเป็นต่อนต้องใส่ต่อนนะเขาถามแม่ค้าถามเอาต่อนไหม

ทีนี้ล่ะครับเขาขายอยู่ตรงไหน
ขายอยู่ริมถนนข้ามสำนักงานคุมประพฤติอำเภอบัวใหญ่
ในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ขายอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าขายดิบขายดีเพราะรสชาติแซ่บเวอร์อย่างที่บอกนะครับ
มีหลายตำชนิดแล้วก็ให้ได้เลือกสรรกันจนเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
แล้วการันตีความอร่อยเพราะว่ายายทองม้วนแกขายที่นี่มานานกี่ปีรู้ไหม

เท่านั้นไม่พออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
ร้านส้มตำของยายทองม้วนมันคืออะไร

รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องต้องเฟีย
อย่าให้เมียต้องสงสัย
เมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร
รักเมียก็ต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เป็นเมีย
ต้องเคารพเมียอย่าทำให้เมียต้องเสียใจ
รักเมียทำอย่างไรจ่ายเร็วไวจ่ายมาให้เมีย

คุณสามีของคุณชิสาได้ยินแล้วนะฮะ

อันนี้คุณป้าพูดแทนคุณภรรยาทั้งประเทศนะ
จะต้องปฏิบัติแบบนี้นะคะ
เมียอยากกินส้มตำก็ต้องมาซื้อส้มตำให้เมีย
ต้องซื้อส้มตำให้เมีย
เมียหิวแล้วถ้าไม่ซื้อเมียจะโกรธ
เป็นว่านะคุณผู้ชมไปร้านนี้ไม่ได้มีเพลงรักเมียต้องเคารพเมียอย่างเดียว
มันมีหลายเพลงที่ยายทองม้วนเนี่ยมักจะขับกล่อมให้กับลูกค้า
ในช่วงเวลาของการรอส้มตำแบบนี้
สุดยอดลูกคอเป็นสิบสิบชั้นเลยทีเดียว
คือร้องเพลงไปตำส้มตำไปจนได้ฉายาอีกฉายาหนึ่งว่าส้มตำอารมณ์ดี
ไปทานอาหารที่นี่กินส้มตำของยายทองม้วนและอารมณ์ดีอย่างแน่นอนนะครับ
แกบอกว่าแกทำอย่างนี้มานานมากแล้ว

ที่ทำให้แกเนี่ยนะครับมีอายุยืนถึง
เก้า ปี โอ้โหขอขั้น
ตำมะขามเทศไม่เคยเห็น

นี่มาปลาร้าเป็นต่อนมาแล้ว
มันหาทานได้ยากแล้วคุณเคยกินไหม

ผมก็ไม่เคยทานอยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไงนะฮะ

ใครอยากลองไปทานดูแล้วก็

บัวใหญ่ในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมายายแกจะขายประมาณสักเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
แล้วคุณยายเขาฝากมาบอกด้วยนะว่าผู้ชายจงจำไว้ชาติหน้าฉันใดอย่ามีเมีย
ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้หรอกเกิดเป็นชายนั้นต้องมีเมียคนเรามันจะอยู่คนเดียวได้ยังไง ยายฝากมา
ในเมื่อเราเป็นชายชาตรีทั้งแท่งต้องหัดมีเมียแต่มีคนเดียวได้หรือไม่
ไม่รู้นะก็แล้วแต่คน ได้ได้ ทำไมคุณ ต้องหัน ซ้ายหัน ขวาคุณเหมือนหาพวก ค่ะ แต่ คุณไม่มี คุณไม่มีพวกนะคะในนี้ คุณหันมา ทำไมทางนี้เออ มีคนเดียวได้หรือไม่ไม่น่าถามนะคะมีคนเดียวสิปะโถก็ถามไปงั้นแหละใครจะมีหลายคนเรา บ้าเหรอ เออมี แต่ปัญหาอื มเสียงอืม จ้า
มีแล้วยุ่ง เดี๋ยวยังไม่มีใครถามเลย
เสียงมันกล้องเสียงมันกล้องอยู่ในหู